ใช่ค่ะพาไปกินขนมชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการผสมผสานกันได้อย่างลงตัว

คุณวรสเตชะวชิรกุลอายุ สามสิบสาม ปีเป็นเจ้าของร้านสุมาลีคาเฟ่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาละค่ะ
เป็นคนที่คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมานะคะ
แล้วก็บอกว่าเป็นการหาส่วนผสมที่ลงตัวแล้วก็เป็นรสชาติของผัดไทยแท้
อย่างเช่นนำน้ำผัดไทยถั่วลิสงต้นกุยช่ายไปผสมคลุกเคล้ากับแป้งคุกกี้ที่เตรียมไว้แล้วก็ ไปอบออกมา เออ
จะได้หน้าตาแบบนี้แต่ทานแล้วรสชาติเนี่ยโอ้โหนึกว่าทานผัดไทยเลย
ไม่ได้มีแค่นี้ด้วยยังมีคุกกี้ผักชีคุกกี้แกงเขียวหวานคุกกี้มัสมันด้วยนะคะคุณ

ฟังเจ้าของร้านเขาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ

ถ้ามันมันสามารถทำให้คุกกี้เนี่ย มันเชื่อมโยงกับความเป็นไทยได้เนี่ย มันก็น่าสนใจ
แล้วก็อาจจะเป็นของฝากที่ที่ชาวต่างชาติสนใจจะซื้อกลับไปเป็นของฝากได้นะครับ
เราก็เลยลองทดลองทดลองมาหลายตัวนะครับว่าส่วนประกอบของของอาหารของอะไรพวกนี้มีตัวไหนบ้างที่จะสามารถเข้ากับคุกกี้ได้บ้าง
ตอนที่เราทดลองเนี่ยเราก็พบ พบแกงเขียวหวานพบมัสมั่น
ตัวผัดไทยเนี่ยเท่าที่ให้ลองชิมกันดูทุกคนก็ก็ชอบแล้วมันก็มันก็กินง่ายด้วยรสรสผัดไทยมัน

แต่ว่ามันก็จะมีความมีกลิ่นมีอะไรของเครื่องผัดไทยต่างๆที่เราใส่ลงไป
คุณนิวนาวครับผมถามคำหนึ่ง คุกกี้มัสมั่นคุกกี้เขียวหวานเนี่ยเอามาทานกับข้าวสวยร้อนๆได้ไหมฮะ ว่า
คุณต้องเอาไปอุ่นก่อนค่ะ
เขาทำแบบสำเร็จรูปให้คุณทานง่ายแล้วคุณจะไปทำอะไรให้มันยุ่งยากทำไม
คุณจะทานกับขนมจีนก็ได้

คุณทั้งสองคนไปเลยค่ะ ไปหากินกันต่างหากแล้วว่าร้านนี้เนี่ยเขา

ไปกินไปหากินต่างหากเลยป่ะ
อันนี้คือเขาทำมาเป็นสูตรพิเศษแล้ว

ใครอยากลองสั่งซื้อเป็นของฟงของฝาก
ช่วงปีใหม่นี้ก็สัญหากันได้นะคะ
คุณวิโรธเขาบอกว่าเขาก็เปิดร้านกาแฟแล้วก็ทำขนมมากว่าสองปีแล้วแหละ
แต่ละปีเนี่ยก็พัฒนาหาสูตรใหม่มาตอบสนองความต้องการมาเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าแบบนี้
อย่างที่เจ้าของร้านเขาบอกว่าผัดไทยมันก็น่าจะแบบเข้ากันกับคุกกี้

รสชาติมันก็อาจจะมีเอกลักษณ์ของความเป็นผัดไทยออกมาแต่เป็นแบบคุกกี้
ต่อไปเป็นคุกกี้น้ำพริกกะปิดีไหมคะ
น้ำพริกกะปิยังไม่เท่ากับน้ำพริกปลาร้านะ ไม่แน่นะ เอา คุกกี้แจ่วบอง ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมี
ไปกันใหญ่นะ เอาแต่ถ้ามีจริงๆเดี๋ยวจะมานำเสนอเผลอเอามากินหนึ่งในสตูด้วย เฮ้ยอยากกินนะ